จากความรักเลยนะคะสำหรับพี่เสกโลโซ
เห็นคุณพูดถึงอะไรแซนวิชหิวเหรอ
แซนวิชดิฉันไม่ได้จะชวนคุณกินอะไรทั้งนั้น

ว่าพี่เสกโลโซเนี่ยกำลังปลูกต้นรักกับนางเอกน้องใหม่

ส่วนจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามพี่เสกพร้อมกันนะคะ
เอายังไงดีเฮีย อะร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซ จริงไหมอะ
ออกมายอมรับชัดเจนแล้วนะคะถึงเรื่องความสัมพันธ์กับนางเอกหน้าใหม่
วิกหมอชิดไม่ต้องมาทายอักษรย่งอักษรย่อให้ปวดหัวกัน

บอกเลยว่าขณะนี้ทั้งคู่กำลังศึกษาดูใจในฐานะ พี่กับน้อง
อันนี้ยกไปเลยไม่ใช่ ในฐานะพี่เสกพูดชัดเจนมากคนรัก อ้าว

ได้เริ่มคบหากันมาตอนนี้นับนิ้วแล้วนะคะคุณผู้ชมสี่เดือนค่ะ

ทำให้ตัวเขาเองเหมือนกลับไปเป็นเด็กวัยรุ่นอีกครั้ง
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่

เพียงแต่ว่าทุกวันนี้พี่เสกบอกเลย
มีความสุขกับความรักที่เกิดขึ้นมากนะคะ
ส่วนเรื่องอดีตภรรยาคุณการวิพากร
ที่ได้โพสต์ข้อความตัดเพาะร็อกเกอร์ชื่อดัง
เชื่อเลยว่าก็คงจะเป็นเพราะความหึงหวง
แต่ว่าก็อยากจะให้เข้าใจว่าตอนนี้

ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเกิดความรู้สึกแบบนั้นได้แล้ว

จะกลับมารีทงรีเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเออเพราะตอนนี้พี่เสกก็

แล้วก็คิดด้วยว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบ
ความสัมพันธ์ของน้องแซนวิชอย่างแน่นอนค่ะ
ผมรู้จักกับแซนเมื่อประมาณสักน่าจะ สามสี่ เดือนนะ

ครับ แล้วแล้วยังไงคะแล้วตอนแรกไม่ชอบแล้วจังหวะ อ๋อ

ซึ่งจริงเขาไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมาหึงผมหรอกนะครับ
เพราะว่าผมก็บอกเขาอย่างแน่นอนแล้วว่าผม ผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็นแฟนเขา
ผมไม่ได้เป็นคนรักเขาเหมือนเดิมที่เคยรักกัน

เขาก็บอกว่าทำไมไม่เกรงใจเขาเลยโพสต์แบบนี้อะไรอย่างนี้
ผมก็บอกเขาว่า ผมไม่ได้
คือผมไม่ได้เป็นคนรักไม่ได้เป็นสามีของการนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเองก็จะทำอะไรก็คงได้
ก็ยังคบหากันดีผมก็ไปบ้านเขาอยู่เรื่อยนะครับ
ไปหาลูกแล้วก็คุยกันพาไปกินข้าวอะไรอย่างนี้
แต่พอโพสต์รูปน้องเข้าไปเขาก็ระเบิดขึ้นมา
ชัดเจนนะคะแซนวิชจีบก่อนนะจ๊ะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเสกโลโซก็ยังถือโอกาสชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องคดีความทำร้าย สาวหล่อคนหนึ่งนะคะ
หลังจากที่สารตัดสินจำคุกไปให้รอลงอาญาสองปี
ว่าตัวเขายอมรับในคำตัดสินทุกประการค่ะ
แล้วก็นับว่าเป็นบทสรุปที่ดีก่อนที่จะเริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะ

ปัญหาที่มาจากเรื่องของอารมณ์คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะ

แล้วก็เปลี่ยนแปลงนิสัยเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ

จากนี้จะมีกระบวนการอะไรเพิ่มเติม
เดี๋ยวผมต้องไปรับใช้สังคมเนี่ยสามครั้งในปีหน้า

ผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลย
เพราะว่าเราเองเมื่อก่อนตอนเป็นนักร้อง
ก็ไม่ได้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมาก
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบธุรกิจด้วยนะครับ
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ใจเย็นมากขึ้น